ลงคืออย่างนี้ตอนนี้นะแกเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ไปแล้วนะคะ

ติดอกติดใจคือก่อนหน้านี้แกทำคลิปนี้คุณผู้ชม

ที่โพธารามฉันถามมาแล้วคือป่าช้าแล้วผีเฮียนด้วย
คุณผู้ชมคะปรากฏว่าคลิปนี้มีคนดูสามล้าน
วแป๊บเดียวนะคะคือนางติดอกติดใจต่อยอดความปังเลยค่ะ
ลุงลงเลยหันมาทำคลิปร้องเพลงแนวแบบกุ๊กกรูให้เลยค่ะ
คลิปล่าสุดนี่ฉันชอบคลิปนี้มากนะคะกระสือค่ะ
กระสือกลางวันมันเป็นผู้หญิงมีทุกสิ่ง นี่ไงนี่ไงมี
ธรรมดาธรรมดาคือใส่เสื้อดำน่ะแล้วก็ลอยไปลอยมาตลกจริงคุณผู้ชม

กระสือลักษณะมันไก่ต้มเหมือนกันนะเมื่อกี้ ใช่ก็ทำ
เพราะไม่มีใครตามเราไปถึงโพธารามค่ะเราไปค่ะคุณผู้ชมนี่ตอนค่ำมืดเนี่ยค่ะ
ลุงลงค่ะอนุญาตให้บันเทิงไทยรัฐบอกแจ๊คเก็บภาพเบื้องหลังเลย

ฉันจะเอานักแสดงมาเล่นซอมบี้หมดเลยบอก
นรงค์เอาใครมาเล่นน่ะ ก็เด็กที่ เออ
นี่แหละทุกคนปิดร้านแล้วก็มาเล่นเลย พนักงานที่
โพธารามที่ร้านของลุงลงเนี่ยนะ ถูกต้องใช้นักแสดงทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านด้วยกันค่ะแจกเงินไปทั้งหมดคนละ สามร้อย บาท

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ซ้อมสองวันนะจ๊ะ
วันที่ไปถ่ายวันที่ไปถ่ายเนี่ยวันวันเสาร์วัน

คุณผู้ชมนะคะไปฟังลุงรงแกโม้หน่อยนะคะ
ว่าตกลงมันเป็นที่มายังไงเอาไปฟังหน่อยค่ะ

คืนนี้หลังจากลูกค้าหมด
จะเป็น big project คือซอมบี้ ยี่สิบห้า ตัว
แต่ลุงก็ซ้อมอะสอนเขาว่าสอนให้ทำให้ให้เป็นผี
ให้เป็นซอมบี้ท่าทางมันเป็นยังไงอย่างนี้
แบบว่ามึงคิดอะไรไม่ออกนะมึงอ้าปาก
แล้วทำแบบขากเสลดแล้วตัวมึงแข็ง

สอนทุกคนนะให้ทำอย่างนี้นะ

ขากเสลดอะนึกออกไหม เนี่ย ตลกละ ไม่แกบอกว่าแบบเทคนิคของ
การเป็นซอมบี้ก็คือทำเหมือนแบบขากเสลด

ฉันฉีดแอลกอฮอล์แล้วที่มาคุณผู้ชม
คือบทสัมภาษณ์ลุงลงก่อนจะถ่ายจริงนะคะแล้วก็

ให้น้องพีหลานรักรับบทเป็นนักร้องนำ
แล้วก็พระเอกร้องเพลงวิ่งหนีฝูงซอมบี้

ต้องไปติดตามเอาว่าเป็นเพลงอะไร

ทำเพื่อทุกคนแล้วก็เล่นจริงแสดงจริง
แล้วก็ซอมบี้จริงค่ะ

เขาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ตกใจนึกว่าลงทุนไปสี่ห้าล้านบาท ไม่ใช่
แต่ว่าเขาก็โปรดิวเซอร์กันแบบนะแบบฉบับแบบพอเพียง
สามร้อยบาทคือแรงงานขั้นต่ำแล้วทุกคนคือเต็มใจมาก
ลุกขึ้นมาแต่งหน้ากันเองเลยนะ ง่ายญาติสนิทชวนมาเล่นกันจ้า
เดี๋ยวรอดูในยูทูปของลุงลงนะคะคุณผู้ชมมา